ท่านผู้ชมครับที่บุรีรำนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้เห็นว่า
โอ้โหปืนมันหาง่ายจริงจริงนะมีกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
ขี่จักรยานยนต์ไปยิงใส่บ้านหลังหนึ่งนะครับที่เขาเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ค่ะ นั่งกันอยู่เป็นสิบนะฮะ ทำให้วัยรุ่นชายวัยสิบเก้าปีถูกกระสุนปืนเข้ากลางหลังนะครับ
ได้รับบาดเจ็บนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่หกกันยายนนะ
นี่ฮะที่เกิดเหตุก็เป็นจุดนี้นะครับ เป็นบ้านที่อยู่ในพื้นที่บ้านพลับ
หมู่เก้าตำบลโคกขมิ้นอำเภอพลับพลาชัยจังหวัดบุรีลำเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ
แต่ว่าข้างหน้าเขาเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับ
คนที่ถูกยิงบาดเจ็บเนี่ยชื่อว่าปริญญาอายุสิบเก้าปีนะครับ
เป็นหลานชายเจ้าของบ้านนะฮะตำรวจสพพระพลาชัยก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุ นี่รอยกระสุนยังอยู่เลยนะครับ
ส่วนนี้ฮะกลางหลังของนายปริญญานะครับ
กระสุนที่เข้าไปเนี่ยเป็นกระสุนลูกปลายนะครับเข้ากลางหลังไปสามนัดนะครับ
กระสุนนี่ฝังในนะฮะนำตัวส่งโรงพยาบาลแพทย์ผ่าตัด
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว มีจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้าน
ถูกยิงเสียหายไปสามคันนะครับ มีรถเข็นเด็กนะ
มีร่องรอยถูกยิงด้วยนี่ฮะหนึ่งนัดเข้าไปตรงนี้
ไม่มีเด็กอยู่โชคดีจริงนะ นี่มันมายิงแบบไม่สนใจเลยนะครับ ใช่ค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าบ้านหลังนี้นะครับเป็นของนางสำรานแกมรำ
อายุหกสิบเอ็ดปีนะครับด้านหน้าบ้านเปิดเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ตอนหนึ่งทุ่มของวันเกิดเหตุเนี่ยคือหกกันยายน
คนเจ็บนายปริญญาอายุสิบเก้าปีหลานชายเจ้าของบ้านกับเพื่อน
ประมาณสิบคนเขานั่งกันอยู่ที่หน้าบ้านกำลังซ่อมรถจักรยานยนต์กันอยู่
แล้วก็มีวัยรุ่นชายหกคนขี่จักรยานยนต์ซ้อนกันมาสองคันนะฮะ
สองคันเนี่ยหกคนซ้อนสามมานะครับมาจอดที่ถนนหน้าบ้าน
แล้วยิงปืนใส่กลุ่มของนายปริญญาเลยนะครับยิงสองนัดนะตอนนั้น
คนที่นั่งกันอยู่ก็วิ่งหนีกันคนละทิศคนละทาง
นายปริญญากระสุนปืนเนี่ยเข้ากลางหลังนะครับคือมันเป็นลูกปลายนะฮะ
พอเข้าไปแล้วเนี่ยมันกระจายเป็นสามรูนะครับได้รับบาดเจ็บ
ปืนที่คนร้ายที่ใช้ก่อเหตุน่าจะเป็นปืนลูกซองนะครับพอก่อเหตุยิงใส่แล้ว
ก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ก็มีจักรยานยนต์ที่จอดอยู่แถวนั้น
ถูกกระสุนปืนเสียหายไปอีกสามคันนะครับรถเข็นหัดเดินของเด็ก
ถูกไปอีกหนึ่งคันนะครับเคราะห์ดีที่ตอนนั้น
ทางญาติญาติเนี่ยเขาเอาหลานชายเจ้าของบ้านไว้ไม่ถึงขวบนะฮะ
ที่นั่งรถหัดเดินอยู่อะตอนนั้นเพิ่งอุ้มไปไม่กี่นาทีเอง อืม
เนี่ยค่ะก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยหลานชายของบ้านเนี่ย
อายุแค่ไม่ถึงขวบอะกำลังอยู่ในรถคันนี้ อืม
แล้วอุ้มขึ้นไปไม่ถึงนาทีฮะเจ้าของบ้านบอก
แป๊บเดียวไอ้พวกนั้นมาแล้วยิงใส่เนี่ยกระสุนเข้ามาตรงนี้ด้วย
นี่ถ้าเด็กยังอยู่นี่ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านี่นะฮะมันลูกปลายด้วยนะครับ
หลังเกิดเหตุนะครับ ทางนางสำรานเจ้าของบ้านไปแจ้งความไปที่สพพระพลาชัยนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดบุรีรำไปคุยกับวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
เป็นวัยรุ่นชายอายุสิบเจ็ดปีเขาบอกว่าเขาจำหน้ามือปืนได้สองคนนะครับ
คนแรกลักษณะผมฟูอีกคนนึงผมอยากศกนะครับ
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่จักรยานยนต์เลยหน้าบ้านไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรแล้ววนกลับมา
แล้วก็ใช้ปืนยิงใส่เข้ามาในบ้าน สาเหตุคาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับพี่ที่อยู่ข้างบ้าน
เพราะว่าพี่ที่อยู่ข้างบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาไปมีเรื่องกับวัยรุ่นต่างถิ่น
แล้วเอารถจักรยานยนต์มาจอดอยู่ที่ร้านเกิดเหตุ
บ้านหลังเกิดเหตุที่อยู่ใกล้กันเนี่ยเขาเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ ค่ะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ที่ตามมาเนี่ยเข้าใจว่าตามมาแล้วคงเห็นจักรยานยนต์ของพี่ข้างบ้านเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้
ก็เลยคิดว่าอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับก็เลยยิงใส่เลย
เห็นพี่ข้างบ้านแกบอกว่าแกมีเรื่องกันมาก่อนครับ แล้วเขาไล่มา
ครับพวกผมก็นั่งซ่อมรถอยู่ในบ้าน
นานแล้วนะ ซ่อมนานแล้ว
นานครับ เขาก็สงสัยเขาเข้าใจผิดแล้วว่าเขาก็มายิงครับ
กลุ่มนี้มัน มันเคยเอาปืนมาจ่อเด็ก เด็กบ้านนี้หลายคนแล้วครับ

เหตุการณ์ปืนจ่อนี่บ่อยไหม?

แต่มาคราวนี้มันมันขับเข้ามาแล้วมัน

ก็คือนายพงเทพสติภา

เพราะว่ากระสุนเนี่ยมันกระจายไปทั่วบริเวณนะครับ

นี่เป็นครั้งแรกที่มีเหตุการณ์

ไม่เคยมีนะครับหมู่บ้านนี้ไม่เคยมีปัญหากับใคร เพิ่งมาโดนครั้งนี้แหละ คาดคาดว่าเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นด้วยไง เท่าที่รู้ เป็นคนอีกตำบลหนึ่งครับ สืบแล้วแต่กลัวว่าเพราะว่าได้ข่าวว่ามีอิทธิพลด้วย มีคนอิทธิพลอยู่หลังนะ อืม
คืออยากจะฝากด้วย ครับอยากจะฝากให้จับตัวคนร้ายได้ไว
ประมาณนี้เพราะว่ามันก็เป็นอันตรายด้วยอย่างนี้

เราถามทางกลุ่มวัยรุ่น

เขาบอกว่าวันนั้นเขาก็เห็นนะฮะ
ในหกของคนที่มาก่อเหตุเนี่ย

เป็นภาษากัมพูชาแปลว่าหมู

หมู่สิบห้าตำบลโคกขมิ้น

เป็นคนที่มาด้วยเป็นหนึ่งในหก

บอกว่าเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด

เขาจำหน้าได้ก่อนนายคนนี้ก่อน

ส่วนกลุ่มวัยรุ่นผู้เสียหายเนี่ย เขาก็เรียกร้อง
บอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยรีบจับกลุ่มกลุ่มที่มาก่อเหตุให้ได้
เพราะว่าตอนนี้เขากังวลกันมาก